สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ โอ้โหเพลงไม่ได้เพลงไม่ได้ ขอขอintro หน่อย แต่ นะนะ นะนะแต่ นะนะนะนะนะนะนะนะ เอาใหม่ ต้องเพลงไง ตานานานานา ตานานา นานา ตานา นานา นานา บัวลอย
ใช่อันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของบัวลอยแต่พูดถึงเรื่องของ

อดตั้ง ห้า ล้านบาทเลยทีเดียว และที่สำคัญ

หรือพระอาจารย์แดงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
โดยถือเลิกงามยามดียกเจ้าเขี้ยวเงิน
จากฉลองชัยฟาร์มให้กับมณีรัตนาหรือเจ้ามอร์นิ่ง
ชนสาวจากชนะชัยฟาร์มสวมสร้อยคอทองคำให้กับทั้งคู่
และมีนายฤทธิสันเทพพิทักษ์นายอำเภอลาดบัวหลวง
ให้เกียรติคล้องพวงมาลัยกับคู่บ่าวสาว

หลังจบงานมีการถ่ายภาพร่วมกัน
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื้นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
นายมานะเจ้าของชนะชัยฟาร์มบอกว่า
ที่นำเงินสด ห้า ล้านบาท ไปสู่ขอเจ้าเขี้ยวเงิน
จากฉลองชัยฟาร์มให้กับมณีรัตนาซึ่งเป็นลูกสาวของ
แดง ไก่ชนค่าตัวแพงที่สุดในโลก ยี่สิบสอง ล้านบาท เนื่องจากเจ้าเขี้ยวเงินเป็นไก่พันธุ์ดี มีดีกรีชนะ ห้า ไฟต์ด้วยค่าตัวล่าสุดมากกว่า สิบห้า ล้านบาท
เหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์ให้กับลูกสาวของเจ้ามณีแดง
เพื่อขยายพันธุ์ไก่ชนไทยต่อไปนั่นเองครับ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีงานแต่งงานของเจ้าแม่

ใหญ่อลังการไม่แพ้กันคุณผู้ชมค่ะ

มันอยู่ที่คนสวยที่อุ้มไก่ตัวเมียมา

คนอุ้มไก่ตัวเมียสวย

เอาล่ะคุณผู้ชมครับพักเรื่องของไก่เอาไว้
ไปดูอะไรมันกันดีกว่า

เป็นเรื่องของแมลงมัน

เขาบอกว่าแมลงมันนี่มันหาทานยากนะ
ปีนึงจะหาทานได้เพียงแค่ครั้งเดียว
ปีนี้ราคาสูงอีกด้วย
โอ้โหกิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย บาท

นี่ยุบยับยุบยับเลย

เป็นที่ต้องการของตลาดมากในช่วงนี้นะครับ

ก็วางขายอยู่ในกาดอุ้ยทา

ช่วงนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าต่างพา
นำเอาเมนูแปลกนะครับ
มาวางขายกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
อย่างแมงมันนะครับที่ชาวบ้านในภาคเหนือเนี่ย

ทอดเกลือแกงหรือทำน้ำพริก

อยู่ที่กิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย บาท

ใจถึงกระเป๋าหนักยอมทุ่มซื้อ
เขาบอกว่ามาซื้อกันเพียบคนละหนึ่งกิโลกรัมนะครับ

หาทานได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ
นางพิกุลขันทชมพูแม่ค้าในตลาดอุยทาบอกว่า
ปีนี้เนี่ยเพิ่งจะมีแมงมันออกมาขาย
เนื่องจากฝนตกหนักทำให้แมงมันพากันออกมาเล่นแสงไฟ
ชาวบ้านจึงจับมาขายสามารถสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
เพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อกันอย่างต่อเนื่อง
และในรอบหนึ่งปีอย่างที่บอกกันไปมีขายเพียงแค่ช่วงนี้เท่านั้นครับ

ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมีคนนิยมทานมากขึ้นครับ
ขณะที่จำนวนแมงมันเขาบอกว่ามีน้อยลงนะ
เนื่องจากป่าถูกทำลายและมีการเผาป่า
จนอาจจะทำให้โพรงของแมงมันนั้นถูกไฟป่าเผาทำลายไป
แต่นอกจากแมงมันแล้วในตลาดอุยทานะครับ
ยังมีเมนูแปลกพิษดารอื่นอีกด้วย
ซึ่งจากนี้ไปครับในช่วงฤดูฝนก็จะยิ่งมีเมนูแปลก
ที่เป็นเมนูอาหารป่ามาวางขายมากยิ่งขึ้นนะครับ

บางคนเขาบอกว่าเอาไปทอดเกลือเอาไปทำน้ำพริกอะไรอย่างนี้
อร่อยมากแล้วก็หาทานได้ยากด้วยนะคะ
ในช่วงนี้ใครที่หาเจอเนี่ยก็รีบซื้อกันเก็บไว้เลยแหละ
เพราะว่ามันไม่ใช่หาง่ายปีเดียวได้ทานกันแค่ครั้งเดียว

อันล่าสุดบอกว่าอยากให้ไปโคราชบ้าง
บอกว่าอยากให้ไปโคราชกันบ้างนะตลอดข่าวนะคะ

เพราะว่ามีบ้านคุณยายอยู่ที่โคราชด้วย

เล็กบอลหญิงในรุ่นอายุต่ำกว่ายี่สิบสามปี

คุณผู้ชมรอดูกันหน่อยเดี๋ยวจบจากตลอดข่าว

อดใจรอกันก่อนนะคะดูเรื่องราวสนุกจากเรากันไปก่อนนะยังไม่หมดเท่านี้ช่วงมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ อีกนิดหนึ่ง
คุณชนะพาไปกัดแตงกวามาในสวนเลยเหรอคะ

อร่อยกรอบแล้วก็หวานด้วยคุณผู้ชมครับถูกต้องเอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปทานกันหน่อยที่จังหวัดราชบุรี ปลอดสารพิษด้วย
ไปกันครับในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์

เมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบินคุณภาพดีการันตีความงอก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
วันนี้คุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดราชบุรี
แล้วที่เห็นเขียวกระจีอยู่ด้านข้างผมทั้งซ้ายทั้งขวา

แตงกวาที่นี่เขาบอกว่าพิเศษกว่าที่อื่น

ไฮโซแบบนี้ครับเขาบอกว่าสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรที่ปลูกเป็นอย่างดี
รายได้ในการเก็บเกี่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ

โอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแต่ว่าวิธีการปลูกวิธีการดูแลเขาทำกันอย่างไร
เดี๋ยวไปถามเจ้าของสวนแตงกวากันครับ
นั่นก็คือพี่ยุ้ยนเรศศรีผ่องใสตอนนี้อยู่ด้านข้างแล้ว
ผมเดินมาเจอแล้วพี่ยุ้ยสวัสดีครับ

พี่ยุ้ยนเรศศรีผ่องใส
ซึ่งเป็นเจ้าของสวนแตงกวาที่นี่พันธุ์อะไรนะฮะ

ไฮโซพันไฮโซนี่เขาบอกว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดีเดือนนึงเนี่ยเก็บเกี่ยวได้เป็นแสนเลยเหรอ

โอ้โหแล้วอย่างนี้มันปลูกยากปลูกง่ายยังไงสายพันธุ์เนี่ยครับ
มันขึ้นอยู่กับช่วงสภาพอากาศนะครับ แต่หน้าฝนมันก็จะไปเร็วหน่อยครับ ต้นมันก็จะไปได้ดีครับ อย่างหน้าหนาวกับหน้าร้อนต้นมันก็จะไปได้ช้าหน่อย
แล้วการปลูกมันดูแลยากไหมครับ
ในระดับหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดคนเข้าใจมันก็ โอเคครับแต่ถ้าเกิด เริ่มปลูกอะไรต้องศึกษาข้อมูลค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ

สายพันธุ์นี้เดี๋ยวผมพามาดูเรื่องของผลผลิตมาหน่อยอะหยิบขึ้นมาหนักมากคุณผู้ชมนี่คือแตงกวาสายพันธุ์ไฮโซที่พี่ยุ้ยนั้นปลูกมาได้
เนี่ยกว่าจะได้แบบนี้ใช้เวลานานไหมครับ

ใช่แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตอีกหนึ่งเดือน

แล้วที่สำคัญเดือนหนึ่งสร้างรายได้ให้กับพี่เนี่ย

ตีเป็นไร่ก็ประมาณแสนเศษนะครับ
เรามีการไปคัดสรรเมล็ดพันธุ์มาจากไหนเอ่ย
ครับผมเลือกใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ของบริษัทเจียไต้ครับ

ได้ลองปลูกเองแล้วคือว่ามันดีสำหรับเราครับ

เจ้าลูกที่ผมถืออยู่เนี่ยรสชาติมันจะเป็นแบบไหนเอ่ย
หวานครับกรอบด้วย ใช่ครับ หวานกรอบ จริงไม่จริง
เดี๋ยวลองพิสูจน์กันดูคุณผู้ชมดูกันเห็นเน้นนี่เลยครับ
อืม เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงกัดไปเมื่อสักครู่ดังกรุบกรุบเลย
แล้วก็รสชาติ หวานจริงด้วย รสชาติหวานมาก หวานครับ
เหมาะมากเลยไปทานอาหารเข้ากับอาหารคาวหรือไปจิ้มน้ำพริก
ใช้ แก้ม แก้มข้องอะไรก็ได้ครับเป็นกับแก้ม รสชาติยิ่ง สุดยอดเลยทีเดียว
เอาล่ะคุณผู้ชมได้ลองชิมไปแล้วแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าการปลูกแตงกวาสายพันธุ์ไฮโซ
มันมีข้อดียังไงแล้วก็มีข้อเสียอย่างไรทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชม
รวมไปถึงเกษตรกรที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้
รวมไปถึงสามารถลองนำเมล็ดพันธุ์สายพันธุ์ของทางด้านเจียไตก็คือสายพันธุ์ไฮโซนี้ไปลองปลูกได้นะครับคุณผู้ชมครับ
และนี่คือทั้งหมดของช่วงมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์อาทิตย์หน้าจะไปเจอกับอะไรติดตามกันได้นะครับ
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวผมขอไปเก็บแตงกวาเป็นเพื่อนพี่ยุ้ยก่อน แล้วเจอกันครับ ครับ

ดูอวบแน่นกรอบแล้วก็หวานมากเลย

นึกถึงแตงกวาแต่คุณถามไง

เอาล่ะคุณผู้ชมครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะ
โอ้โหไปกินแตงกวากรอบกันมาแล้วใช่ไหม

รับรองว่าโอ้โหเด็ดทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ